พูดถึงเรื่องการปลดล็อกกัญชาให้เป็นกัญชาเสรีตั้งแต่ เก้า มิถุนา
ผ่านมาจนถึงวันนี้ ยี่สิบเอ็ด วัน แต่ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ
ว่าหลังจากปลดล็อกเราก็ได้ยินข่าวเห็นข่าวแบบนี้ทุกวัน
ใช่ ทีนี้ล่าสุดเนี่ยจะให้ดูเป็นร้านเหมือนกับแผงลอย
เปรมอารมณ์ดีม้วนกันพันลำกันกลางแผงแบบนี้เลยค่ะ

สมัยวัยรุ่นอะ แต่คนไทยบางคนเขาไม่ดูแล
นิทเลยนะ เหมือนเขาชอบกินครับเหมือนคนบางคนเขาติดใจกินเลยอะ
สมัยวัยรุ่นดูดนี่เป็นก็เลยเป็นฟู้ดเลยอะฟู้ดเลย
เดี๋ยวนี้ดูไม่ไหวแล้วแก่แล้ว แก่แล้ว แก่แล้วแย่แล้ว ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ต้องพันลำ ชอบรัฐบาลชุดนี้อยู่เรื่องเดียว
เรื่องนี้แหละ จริงจริง อันนี้เรื่องจริงครับ ผมชอบตรงเนี้ยแหละ
เปิดให้ผมเฉย เอาแบบงงๆเลยนะพี่แบบเสรีงงๆเลยอะ ดี
แบบนี้เลยปู๊ดเลยเนี่ยชอบรัฐบาลชุดนี้อยู่เรื่องเดียวนี่แหละ
ครับ คุณคลิปนี้พอแชร์ไปนะคนแบบ คอมเมนต์กันเยอะมาก
บอกว่าเนี่ยดูสิพ่อค้าลูกค้าคือไอ้อย่างพ่อค้าเนี่ย
เขาก็เอากัญชาแห้งมาม้วนใส่ห่อกระดาษมนยาเนี่ยนะ
พันลำแบบนี้นะนะขายให้กับลูกค้าแล้วดูสิตอนคุยอะโอ๊ย
คุยไปขำไปอะ ใช่ค่ะอารมณ์ดีเลยเอาจริงนะคุณผู้ชมกัญชาเปิดเสรีแล้ว
แต่ว่าหลังจากเปิดเสรีมาเนี่ยเราเห็นข่าวเยอะไง
คือบางคนก็เป็นห่วงห่วงเยาวชนว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้
มันเข้าถึงง่ายเกินไปไหม เด็กๆที่เป็นวัยรุ่นอยากรู้อยากลองนั่นน่ะสิ
แล้วเดินผ่านมาแถวย่านข้าวสารตรงนี้อ้าวมีตังค์อยู่ในกระเป๋า
ซื้อได้เลยลองได้เลย แล้วก็ต้องบอกด้วยนะคุณผู้ชมนะ
ว่าตั้งแต่มีการเปิดกัญชาเสรีหรือคุณจะเรียกอะไรก็ตามเนี่ย
เขาสนับสนุนกัญชาเพื่อการแพทย์
เพื่อการสันทนาการแบบนี้จะเอาไปเสพเอาไปปุ้นกันจนเมาตาแดงเนี่ย
อันนี้ไม่ได้สนับสนุนนะ เออแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะอยู่ดี
จะแบบสูบเดินไปเดินมาบนท้องถนนหรือว่าขับรถไปสูบไปไม่ได้ไง
ครับ ทีเนี้ยพอมันมีคลิปนี้แชร์ออกมาในโลกโซเชียลนะ
เอาจริงนักข่าวของเราก็ไปถามผู้ว่าชัชชาติเหมือนกัน
เพราะว่าก็อยู่แถวเข้าสาร
พื้นที่รับผิดชอบผู้ว่าก็ดูแลทั้งหมดในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ
ผู้ว่าบอกว่าจริงเรื่องนี้ต้องคุยกับตำรวจนะ
เพราะว่าการจะจับกลุ่มเรื่องยาเสพตรงเสพติด
มีมากน้อยแค่ไหน แล้วพอเห็นแบบเนี้ยจริงๆผมว่าผมน่าจะ
อาจจะมีการลงไปตรวจสอบแหละแถวย่านข้าวสารแต่ไม่ได้บอก
หรอกว่าจะไปตอนไหนจะไปเมื่อไหร่บอกก่อนแล้วเดี๋ยวไปถึง
แล้วโอ้ยทุกอย่างเรียบร้อยไม่เจอไม่มีอะไรเนี่ยนะคะ แล้วผู้ว่ายังไม่
ทันลงพื้นที่แต่ผอเขตพระนครค่ะพอเห็นคลิปนี้แล้วก็ไปพร้อม
กับผู้กำกับที่สอนอชนะสงครามเลยไปที่ถนนข้าวสารนี่แหละ ปรากฏ
ว่าไปเจอถามว่าเจอร้านเดียวกันกับที่มีการแชร์คลิปไหม คนละร้านใช่ไหม
คนละร้านไม่ใช่นะคะร้านนี้เนี่ยเห็นไหมทั้งผอเขตทั้งผู้
กับก็ไปคุยกับคนขายนั่นแหละเขาจะขอความร่วมมือให้เก็บ
แผงก่อนซึ่งตัวคนขายเองเขาไม่พอใจก็เถียงกันเล็กน้อย
ไงเพราะว่าทางคนขายเองก็บอกว่าเอาจริงมันเปิดเสรีแล้วนี่ แต่ ครับ
ผู้กำกับบอกว่าคุณต้องเข้าใจก่อนตรงนี้ที่บอกว่าห้ามขาย
มันผิดเรื่องพรบหาบเร่แผงลอย เออมันไม่ใช่ความผิดเกี่ยวกับกัญชา
ตำรวจก็ขอด้วยนะว่าอย่าขายให้เด็กที่อายุต่ำกว่ายี่สิบปี
แล้วก็อย่าไปแบบถ่ายคลิปลงโซเชียลแสดงวิธีการเสพ
เพราะว่าพอลงโซเชียลมันอาจจะเป็นตัวอย่างไม่ดีกับเด็กด้วยนะคะ
อันนี้คือตอนที่ผอเขตกับผู้กำกับลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ